ช่วงนี้ปีใหม่นะคะเดินทางหลายท่านก็เดินทางกลับภูมิลำเนาแบบเยอะมากออกต่างจังหวัดเยอะมาก
เจ็ดวันอันตรายช่วงปีใหม่ วันนี้สรุปตัวเลขหน่อยนะคะ ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ศพแล้วนะคะ
แล้วก็บาดเจ็บกว่า หนึ่งพัน รายนะคะ สาเหตุหลักๆตำรวจระบุว่ามาจากการขับรถเร็ว
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพัน
ผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน และผู้เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ศพค่ะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือจังหวัดสุราธานีนะคะ

จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดนะคะคือจังหวัดเชียงรายเก้าศพค่ะ
ผู้บาดเจ็บสูงสุดคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเกิดเยอะสุดยี่สิบคนนะคะผู้บาดเจ็บ
ขณะที่สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
อย่างที่บอกค่ะเจ้าหน้าที่ระบุว่าขับรถเร็ว
อัตราการขับรถเร็วร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด นะคะของการเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนเรื่องของดื่มแล้วขับเมาแล้วขับก็ร้อยละสามสิบเช่นเดียวกัน
หรือเรื่องของการที่เจอวิสัยทัศน์ไม่ดีตัดหน้ากระชั้นชิดร้อยละ สิบสี่
สรุปอุบัติเหตุในช่วงสามวันของการรณรงค์นะคะ
เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครั้ง
ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบหก ศพ บาดเจ็บรวมเบ็ดเสร็จแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ
ส่วนจังหวัดที่การตายเป็นศูนย์นะคะยัง
การตายเป็นศูนย์เนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดจังหวัดที่ยังไม่พบผู้เสียชีวิต
อย่างไรก็ตามปีใหม่เดินทางปลอดภัยนะคะ
สายด่วนนะคะโทรแจ้งที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เพื่อที่จะดูแลประชาชนในช่วงการเดินทางปีใหม่ค่ะ